ไปดูอุบัติเหตุหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับที่นครศรีธรรมราชนะฮะกล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้เดี๋ยวท่านดูนะครับ จะมีบิ๊กไบค์คันหนึ่งขี่มา
นี่ฮะ คือจังหวะรถคันนี้เนี่ยดีที่มาช้า ก็เลยเบรกเอาไว้ทัน ส่วนบิ๊กไบค์คันนี้ก็ไปนู่นเลยฮะลงข้างทางไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เฟซบุ๊กครูก้องรักวงนะได้ลงเอาไว้นะครับ
ก็คือนายไพรวันอุบลการหัวหน้ากู้ภัย
มูลที่ใต้เต็กตึงทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็อาสากู้ภัยที่ไปช่วยในวันนั้นนี่ฮะนี่คือภาพหลังจากที่บิ๊กไบท์คันนี้
ได้ล้มคว่ำลงไปเนี่ยนะครับ กู้ภัยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองโมงครึ่งวันที่สี่ตุลาคมนะฮะ
ตรงนี้คือริมถนนสายหลักช้างบ้านสายใหญ่หมู่สี่ตะบนปริกนะครับ
คนบาดเจ็บหนึ่งคนคือคนขี่บิ๊กไบท์นะฮะเป็นการบาดเจ็บเล็กน้อย
นี่ก็พังเสียหายไม่มากนัก แต่ดูจากคลิปแล้วน่ากลัวนะ
เจ้าของรถบิ๊กไบท์คือนายสุรชัยเนี่ยที่บาดเจ็บบอกว่าขี่รถมาจากกระบี่
คนนี้นะฮะที่กู้ภัยไปช่วยเขาบอกว่าเขาก็ขี่มาเร็วพอสมควร
จังหวะตามคลิปเลยฮะก็คือขี่แซงรถยนต์ที่วิ่งอยู่ข้างหน้า
พอแซงเสร็จปุ๊บ มันเสียหลักพอดีเลยแล้วควบคุมรถไม่อยู่
ก็เลยพลิกคว่ำหลายตลบแบบนี้ นี่ฮะ ตัวเองก็บาดเจ็บเล็กน้อย
รถก็พังเสียหายเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลนะฮะ
แพทย์ก็ดูแลเรียบร้อยแล้วก็ให้กลับบ้านได้แล้วนะฮะส่วนเจ้าของรถก็คือครูกล้องเนี่ย บันทึกภาพเอาไว้ได้พอดี
ก็เลยเอามาเตือนเป็นอุทาหรณ์กันเรื่องการขับขี่นะฮะ